ลดภาระค่าครองชีพให้กับผู้สูงอายุ

นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองขาม
ได้สั่งซื้อหมากพลูจากจังหวัดศรีสะเกษ
แจกจ่ายให้กับสมาชิกชมรมคนเคี้ยวหมาก

ซึ่งเป็นผู้เท่าผู้แก่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในยุคข้าวยากหมากแพง
ประชาชนทุกช่วงวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุจึงจัดตั้งชมรมคนเคี้ยวหมากขึ้น
ปัจจุบันมีสมาชิก สามร้อยยี่สิบแปด คน
สำหรับการจัดหาหมากพลูมาแจกให้กับผู้สูงอายุ
สมาชิกชมรมคนเคี้ยวหมากครั้งนี้
เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายจากสินค้าราคาสูง
หมากพลูยาเส้นแก่นคูณปูนสีเสียดที่มีราคาแพง

ส่งผลกระทบกับผู้สูงอายุอย่างมาก
ซึ่งนอกจากจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแล้ว
ยังได้พบปะสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุ
ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่พึงยกย่อง
มีคุณค่าของสังคมและเป็นเสาหลักของครอบครัว